ท่านผู้ชมครับยังเป็นประเด็นให้พูดถึงกันอยู่นะฮะ
เรื่องการทลายเว็บพนันออนไลน์มาเก้าแปดแปดแปด ค่ะ
คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตบอกว่านี่คือฝีมือของดาราสาวชื่อดังดิวอริสรานะ
ที่บอกว่านารีพิฆาตน่ะเหรอ นี่แหละฮะ
มกราคมนะบอกว่าเนี่ยพี่น้องตัวบอเนี่ย
บอยไม้เนี่ยอืมมีคนนึงเขาจะแต่งงานอืม
ถ้าอยากจะจับพวกแก๊งพนันออนไลน์หรือว่าเว็บพนันมาเก้าแปดแปดแปด
ตำรวจไปที่งานแต่งงานนี้ได้เลย
ทีนี้ก็เป็นปฏิบัติการต่อเนื่องเรื่อยมานะฮะ
คือคนที่ถูกแจ้งข้อหาหลักนะขณะนี้
คือคุณเบนส์เดมอนที่เป็นพี่คนโต
แล้วก็เป็นอดีตแฟนนุ่มของคุณดิวอริสรา
หลังจากมันเกิดกรณีตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ย

เบนส์เดมอนบอกวันนี้จะมามอบตัวอยู่ต่างประเทศนะ
มีน้องชายที่เป็นตำรวจคนหนึ่งเมื่อวานนี้มาพบพนักงานสอบสวนแล้ว
แต่ไม่ได้ถูกแจ้งข้อหานะก็มาให้ข้อมูล
แล้วก็ลาออกจากตำรวจไปแล้วเขาบอกเขาไม่รู้เรื่อง
เรื่องการทำเว็บอะไรทั้งสิ้นพนันเอาลงพนันออนไลน์
เบนส์เดมอนวันนี้ส่งทนายมาว่ายังไงเดี๋ยวท่านตามไปเรื่อยนะฮะ
แต่ดูตรงคุณดิวก่อนเมื่อวานคุณดิวเนี่ยออกมา
ไลฟ์หรือว่าอัดคลิปเนี่ยแหละนะในการที่จะเปิดเผยว่า
ทำไมเธอถึงต้องออกมาแฉเรื่อง มาเก้าแปดแปด
คือเธอพูดแล้วก็เล่าไปทั้งน้ำตาร้องไห้แล้วโชว์ภาพบาดแผลให้ดูด้วย
เพราะว่ามันมีเพจหนึ่งที่ตั้งคำถามมาอย่างเธอว่า
เอ้าก็ตอนที่เป็นแฟนกับเบนส์เดมอนเนี่ย
คบหาดูใจอยู่ด้วยกันตั้งปีสองปีอะ อืมค่ะ
ทำไมไม่เปิดเผยหรือว่าเลิกกันมาแล้วตั้งสามปีได้
จนคุณดิวก็มีสามีมีลูกแล้วในตอนนี้เนี่ย
ก็ทำไมถึงไม่เปิดเผยมาเปิดเผยอะไร
ในช่วงสิบห้ามกราคมที่ผ่านมา มีการไปเรียกเงิน
เรียกทองอะไรแล้วไม่ได้หรือเปล่าอันนี้เพจนั้นเขาตั้งคำถามมานะ ค่ะ
แถมยังถามไปว่าสามีของเธอเนี่ยคุณเซบัสเตียนเนี่ย
ซึ่งคุณดิวเรียกว่าเซฟเนี่ยนะฮะ เอฟเทาหรือขาว ค่ะคุณเซฟ
ไปไหนมาไหนมีรถตำรวจนำขบวน
ไปถ่ายรูปกับคนที่อยู่ในแวดวงเทาคุณดิวเมื่อวานนี้บอกขอชี้แจงแบบละเอียดยิบเลยนะฮะเรื่องสามีว่าไม่
เกี่ยวเรื่องของสิ่งผิดกฎหมายอยู่แล้วนั่นซื้อแพ็คเกจในการที่จะ
เข้ามาเที่ยวหรือว่าเดินทางไปที่ต่างเป็นแพ็คเกจโรงแรม
เขาจัดรถตำรวจมาให้เธอก็ไม่รู้หรอกสามีเธอก็ไม่รู้นี่นะฮะ
ขวามือเนี่ยถ้าคนที่อยู่ในธุรกิจสีเทาจริง
จะกล้าโพสต์คลิปแบบนี้เหรอเธอถาม ส่วนเรื่องที่ว่าทำไมถึง
ออกมาโพสต์ถึงออกมาเปิดเผยเรื่องราวในช่วงเวลานี้
เธอบอกว่าเพราะมันเป็นด้านมืดในจิตใจ
เป็นหลุมดำในจิตใจที่เธอเก็บงำมาไว้นาน ค่ะ
ในช่วงเวลาที่เคย คบหาดูใจกันอยู่เนี่ยเป็น
แฟนเนี่ยกับเบนส์เดมอนเนี่ยเธอบอกเธอถูกทำร้าย
แล้วพอหลุดพ้นมาได้เนี่ย
นี่เห็นบาดแผลที่ใบหน้าไหม เวลาจะแต่งหน้าแต่งตา ค่ะ
ล้างหน้าล้างตามันเห็นแผลเป็นที่ใบหน้ามันเจ็บปวดทุกครั้งที่นึกถึง
เรื่องราวในอดีต คนในครอบครัวที่รู้เห็นว่าเบนส์
ทำอะไรกับเธอไม่เคยช่วยเหลือเธอเลย แถมยังมีบางคนบอก ค่ะ
ด้วยซ้ำว่าเชื่อว่าเฮียเบนส์เนี่ยไม่ทำร้ายใครหรอก
พอรู้ข่าวว่าจะมี
น้องชายของเขาแต่งงาน เธอก็เลยบอกแล้วทำไมเราต้องมา ค่ะ
ทนทุกข์ทรมานอยู่กับเรื่องเหล่านี้ เหมือนกับว่าเรื่องนี้มันเป็น
ปมที่อยู่ในใจเธอทำร้ายเธอทั้งด้านจิตใจแล้วก็ร่างกาย
แต่อีกฝั่งหนึ่งทำไมถึงกำลังมีความสุขกัน ค่ะ ตัดสินใจโพสต์เลย
วันนั้นสิบห้ามกราคมและนี่คือโพสต์
ที่เป็นแชทไลน์นะฮะที่คุณดิวเนี่ยเปิดเผยเพิ่มเติมอีก
แล้วทางเพจเฟซบุ๊กโหนกระแสนำมาเปิดเผยเอาไว้
ว่าเธอเนี่ยถูกทำร้ายจริงเป็นแชทข้อความที่ต้องบอกว่า
ข้อความที่คุยกันเนี่ยฝั่งหนึ่งใช้ชื่อว่าดิวอีกฝั่งหนึ่งใช้ชื่อว่าเบนส์ ค่ะ
นี่นะฮะก็คงจะพอเข้าใจได้ว่าคือใครต่อใคร
อืมอ่าอย่างข้อความฝั่งของฝ่ายชายเบนส์เนี่ย
บอกไม่จำเป็นต้องดีกับคนที่ไม่ดี
ยิ่งเลิกกันแล้วก็ไม่สนใจ ฝั่งดิวก็บอกเราคุยกันดี
ดิวก็ ก็เห็นตรงกันแล้วไงว่า

ใช้ชื่อว่าเบนส์นี่ก็บอกว่า
จะถือว่าคุยกับคนที่เป็นตัวปัญหา

อ่าจะทำแบบนี้แหละ

ดิวก็บอกถ้าดิวทำดิวขอโทษ
แต่เราเลิกกันและคุยกันดี

สำหรับภาษาที่เขาใช้โดยเฉพาะทางฝั่งของฝ่ายชายนะ
คือมันมีอยู่ข้อความนึงเนี่ยถึงขั้นบอกว่า
คนไหนกูทำไม่ได้กูจะยิงมันด้วยตัวกูเอง โอ้โห
นี่นะฮะ ดิวเองก็บอกไม่ได้จะขอโอกาสอะไรอืม
แต่วันนี้ถ้าเรายอมรับได้ว่าเราเข้ากันไม่ได้แล้วเนี่ยเราจะทะเลาะกันทำไม
ฝั่งของเบนส์ก็บอกเดี๋ยวถ้าเกิดกูกลับมาเดินเมื่อไหร่นะ
เตรียมใจชิปจุดจุดจุดได้เลย ค่ะ
ถ้ายังไม่รู้ตัวก็แล้วแต่แล้วนี่ดิวก็พยายามบอกให้เฮียเบ้นใจเย็นนะ
เราเลิกกันแล้วเนี่ยเพราะดิวไม่ใช่สำหรับเฮียเบ้นอืม
มันไม่เกี่ยวว่าจะต้องใจร้อนอะไรอื่นดิวก็ยื้อมานานจนลืมมองไปว่าดิวคงไม่ใช่จริง
ลักษณะข้อความคล้ายเหมือนมันอยู่ในสถานการณ์ที่ต่างคนกำลังเลิกลากันนะพี่อุ๋ย
ถึงขั้นดิวบอกขอโทษนี่ฮะแต่เบนส์บอกเดี๋ยวรู้กันเนี่ย
คือมันเป็นแชทที่ถูกเปิดเผยออกมานะครับทางเพจ เฟซบุ๊ก โหนกระแสนะครับ ค่ะ
แล้วก็มีการเอาแชทตรงนี้เนี่ยนะฮะ ที่ออกมาแสดงให้เห็นเหมือนกับว่าเธอต้องอยู่ในช่วงที่เธอถูกกระทำอะไรบ้าง
สำหรับดิวอลิสรานะครับ แล้วก็เป็นภาพบาดแผลที่คุณดิวถูกทำร้ายร่างกายที่ใบหน้า
ตรงนี้นะฮะคือเมื่อวานตอนที่เธอได้อัดคลิปแล้วก็ชี้แจงเรื่องราวต่าง
เธอก็เห็นภาพให้เห็นภาพอยู่บ้างแล้วนะครับที่แก้มด้านขวานะครับ
มีภาพที่เป็นร่องรอยที่คอนะฮะ มีรอยฟกช้ำเนี่ยค่ะอืม
ลักษณะของการถูกกระทำคือถ้าดูจากบาดแผลต่างที่เธอ
บอกเธอเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานว่าเธอถูกทำอะไรบ้างเนี่ย
แหม่มันมันเป็นการกระทำที่รุนแรงมากนี่นะฮะ

เพราะว่าเธอก็เก็บความเจ็บปวดเอาไว้นานใช่ไหม

ที่รู้ข่าวว่าเขาจะแต่งงานอะไรกันเนี่ย อืม
โพสต์เรื่องเว็บพนันออนไลน์มาเก้าแปดแปดแปดเลย
อันนี้ที่เธออัดคลิปแล้วก็พูดถึงเรื่องต่างเมื่อวานนะ

แล้วมันก็มีการเปิดเผยเพิ่มเติมมาอีกว่า
หลังจากที่เธอได้แฉเรื่องเว็บพนันออนไลน์มาเก้าแปด
มันมีตำรวจไปที่ร้านทำเล็บเธอด้วยใช่ไหม
โอ้โหเรื่องนี้นี่ก็น่าตกใจเหมือนกันนะคะคุ ณผู้ชม Confirmation
ปรากฏว่ามันมีคลิปค่ะนี่คุณผู้ชมดูนะ
คลิปจากกล้องวงจรปิดของวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ตอนทุ่มสิบห้านาที
ผู้ชายสองคนมาด้วยมอเตอร์ไซค์คนนั้นเนี่ยคนขี่
หมวกกระน็อกสีขาวผู้ชายที่ใส่ชุดดำทั้งชุด
เดินลงมาหน้าร้านดูเผินเหมือนไม่มีอะไรนะคะ
แล้วเขาก็จ้องแล้วมองแล้วส่องเข้าไปในร้านของคุณดิว
นี่ล่ะร้านนี้เป็นร้านที่คุณดิวเนี่ยหุ้นกับเพื่อนเปิดร้านนี้นะคะ
ผู้ชายเนี่ยดูรอบร้านหมดเลยแล้วในระหว่างที่เขาส่องมองเข้าไปในร้าน
เขาก็คอยดูมือถือเป็นระยะระยะ เหมือนมีการพิมพ์แชทคุยข้อความอะไรบางอย่างตลอด
แล้วก็หันไปมองในร้านอีก ช็อตเด็ดคือถ่ายรูปหน้าร้านด้วยอีก
อันนี้มองใหญ่เลยมองดูมองนั่นมองนี่
ถ่ายรูปหน้าร้านนี่ลักษณะคล้ายเหมือนเซลฟี่หรืออะไรไม่รู้นะ
หรือเอ๊ะวิดีโอคอลกับใครหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่การยกมือถือขึ้นมาสูงเหนือหัวตัวเอง
มันก็จะส่องเข้าไปเห็นในร้าน ก่อนที่ชายที่ใส่หมวกกันน็อกสีขาวเมื่อกี้
เหมือนเขาขี่ออกไปใช่ไหมแล้วเขาวกค่ะจริงไม่ได้ไปไหนนะ
วกกลับไปอีกฝั่งหนึ่ง ส่วนคนเสื้อดำที่ถ่ายรูปเมื่อกี้
อยู่หน้าร้านก่อนแล้วเดินหลบไปอืมจากนั้นสักสิบนาทีต่อมานะคะ
คุณผู้ชมผู้ชายคนนี้เดินกลับมาค่ะนี่ค่ะกลับมาแล้ว ที่หน้าร้าน
รอบนี้คราวนี้ส่องแบบชัดเจน มองซ้ายมองขวาก่อนแล้วส่องเข้าไปในร้านค่ะ
แล้วก็ยังดูมือถืออยู่ตลอดเวลาทำท่าเหมือนพิมพ์ข้อความอะไรอยู่ตรงนั้น
เขาบอกอยู่แบบนี้สักหลายนาทีอยู่ค่ะ แล้วก็มีลักษณะเหมือนโดนหลบมุมกล้องไป อืม
ไม่แน่ใจว่ารู้มุมกล้องด้วยหรือเปล่านะ จากนั้นทุ่มยี่สิบเจ็ดนาที
มีพนักงานคนนึงค่ะของร้านนี่แหละของร้านคุณดิวนะ
เขาเดินไปเปิดประตูเข้าไปข้างในร้าน ครับ
คราวนี้ผู้ชายเสื้อดำกลับมาหน้าร้านอีกรอบนึงนะคะ
แล้วไปคุยกับชาวบ้านคนที่อยู่แถวนั้นแหละ
มีคนเปิดร้านก็จะมีร้านค้าด้วยนะไปคุยกับเขาแถวนั้น
เหมือนไปถามว่าเอ๊ะร้านนี้ใช่ร้านดิวไหมแล้วก็ถ่ายรูปหน้าร้านอีกหลายต่อหลายครั้ง
นี่นี่เหมือนกับถามแล้วเห็นไหม เหมือนถามคนนู้น
คนนี้อะไรอย่างเงี้ยอ่าอ่ามันมันก็แปลกแล้วนะพี่อุ๋ยนะ
ซึ่งมันคือเหตุการณ์ช่วง เจ็ดแปด กุมภาพันธ์หลังจากเธอเปิดเผยเรื่อง
คนในร้านพนักงานในร้านเขาก็แปลกใจแล้วล่ะค่ะ
อันนี้คือวันที่เจ็ดต่อมาวันที่แปดกุมภาพันธ์มาอีกค่ะพี่อุ๋ย

กุมภาพันธ์คราวนี้มาในร้านเลย

เรายึดตามเวลาของกล้องวงจรปิดนะ
พอเข้าไปก็ไปคุยกับพนักงาน
แล้วก็เหมือนกับไปแจ้งพนักงานว่าเนี่ยมาติดตามเรื่องของมีต่างด้าวหรือเปล่า
มาทำงานอยู่ที่ร้านนี้มาตรวจสอบพนักงานของร้านกันหน่อย
ขอถ่ายรูปถ่ายบัตรประชาชนอะยังไงตรวจสอบ
สงสัยว่าเอ๊ะมีต่างด้าวทำงานอยู่ที่นี่ไหม
คืออ้างว่าเป็นตำรวจมาติดตามคดีต่างด้าวก่อเหตุลักษัพใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วทีนี้ พนักงานที่ร้านเขาเลยบอก
ถ้างั้นถ้าเป็นตำรวจขอถ่ายรูปกับบัตรประจำตัวข้าราชการหน่อยได้ไหม

อ่าอ่าซึ่งเขาก็ให้ถ่ายใช่ไหมใช่
สุดท้ายในบัตรประจำตัวมันระบุแบบนี้นะพี่อุ๋ยฝ่ายสืบสวนตำรวจทองหล่อ
จำนวนสองนายเป็นฝ่ายสืบสวนนะคะ

ตำรวจเอกคมสรรลิงไทยสงฆ์ค่ะตำแหน่งผบหมู่สนทองหล่อนะคะ

นี่ไงคือวันนั้นพนักงานเขาขอถ่ายรูป

แต่มันก็มีคำถามนั่นแหละว่าอ้าว แล้วสอนอทองหล่อมาตรวจ

แม่ทำไมมันถึงบังเอิญมาเป็นช่วงเวลาที่
คุณดิวเขาเปิดเผยเรื่องเว็บพนันออนไลน์มา
แปดแปดแปด มันไม่ใช่แค่พี่อุ๋ยสงสัยเพราะอะไรรู้ไหม

ว่าติดต่อไปหาคุณดิวนะคุณดิวอยู่ต่างประเทศถูกไหม
แล้วก็เล่าให้คุณดิวฟังว่ามันมีตำรวจนะมาที่ร้านแบบนี้
ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับคุณดิวออกมาแฉหรือเปล่า
เพราะว่าบางกระแสข่าวก็พาดพิงไปนู่นเลยอะแต่คงเป็นการอ้างนั่นแหละใช่ไหม
ว่าทางทองหล่อเองเจ้าหน้าที่แถวทองหล่อเนี่ยมีใครไปรู้จงรู้จักอะไรกับพวก
ที่เขาเกี่ยวข้องกับทางกลุ่มสีเทาพวกนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แต่ว่าในส่วนของคุณดิวเขาก็กลัวไงใช่ไหม
ของคุณดิวนะครับที่ซอยทองหล่อสิบสามนะฮะร้านนี้นะฮะ
นี่คุณพัชรวรินนะครับผู้สื่อข่าวของเรา
ที่ร้านวันนี้ยังเปิดให้บริการตามปกตินะครับก็มีลูกค้ามาตามปกติเหมือนกัน
ผู้จัดการร้านซึ่งอยู่ในเหตุการณ์วันที่ตำรวจมาด้วยนะครับ
บอกกับเราว่าช่วงค่ำเจ็ดกุมภาพันธ์เนี่ยตามภาพในกล้องวงจรปิดเลย
ผู้ชายสองคนขี่จักรยานยนต์มาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยน มาถามนี่ใช่ร้านของดิวอริสราไหม
พนักงานก็บอกเอาใช่ชายสองคนนี้บอกจะมาสอบถามเรื่องการเสริมสวยหน่อย
แล้วก็ทำเล็บด้วย มาถามให้เจ้านาย มาถามเฉย เออต้องติดต่อจองคิวอะไรยังไงบ้าง อ้าวเหรอคะ อ๋อ อา อื
แต่ในกล้องวงจรปิดนี่อยู่นานเหลือเกินค่ะคือถ้าจะถามก็เดินเข้าไปถามเลยก็ได้ใช่ไหม
แล้วจริงนะถ้าเกิดสมมุติจะมาถามนะว่าเขามีบริการอะไรมันต้องตั้งแต่วันแรกไม่เดินเข้าไปถาม
เพราะรู้ว่าถ่ายรูปหน้าร้านเนอะ ก็เนี่ยแหละเจ็ดกุมภาพันธ์เนี่ยแหละ
ที่มานี่เขาบอกจะมาถามเนี่ยเรื่องทำเล็บเสริมสวยให้เจ้านาย
แล้วทางสองคนนี้เขาก็มองมองเหมือนในกล้องวงจรปิดแล้วก็ขี่จักรยานยนต์ออกไป
วันรุ่งขึ้นแปดกุมภาพันธ์ช่วงบ่ายก็เหมือนในกล้องวงจรปิดนะฮะ
ตำรวจสืบสวนสอนอทองหล่อสองนายคราวนี้แสดงตัวชัดเจนว่าเป็นตำรวจ
ขอตรวจค้นในร้านบอกมีการแจ้งว่าเห็นพนักงานในร้านเนี่ยเป็นแรงงาน
แล้วยืนยันว่าที่นี่ไม่มีแรงงานต่างด้าวเพิ่งเปิดมาสามเดือนด้วย
แล้วขอดูบัตรของตำรวจเขาก็ให้ดูบัตร
ก็เป็นชุดสืบสวนของสอนอทองหล่ออ่าทางร้านก็ให้ตำรวจเนี่ย
ตรวจบัตรประชาชนทั้งหมดเลยของพนักงานในร้าน ค่ะ
ก่อนจะเดินทางกลับไปอ่านี่นะฮะตำรวจก็กลับไป
หลังจากเหตุการณ์นี้นะครับผู้จัดการร้านของคุณดิวบอกว่า
ยังเห็นชายขี่จักรยานยนต์มาป้วนเปี้ยนหน้าร้านอยู่นะฮะ
ไปมาหลายรอบด้วยแล้วมักมองมาในร้านนะครับ
ตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นซึ่งทางคุณดิวแล้วก็หุ้นส่วนเนี่ย
ว่านี่คือการปั่นป่วนหรือเปล่าหรือว่าการข่มขู่หรือเปล่า
หลังคุณดิวออกมาเปิดเผยเรื่องราวของอดีตแฟนนุ่มเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์
เกี่ยวกับเรื่องสีเทาแล้วทุกคนเนี่ยหวาดกลัวไปหมดนะฮะ
ทั้งพนักงานร้าน หรือว่าคนที่อยู่ที่ร้านนะครับ
เอาลองฟังดูนะฮะ มีผู้ชายสองท่านนะคะ
มาจอดจักรยานยนต์หน้าร้านแล้วก็เหมือนแบบว่า
สอบถามว่าเนี่ยใช่ร้านคุณดิวอริสลาไหม
พอดีว่าเจ้านายอยากมาเสริมสวยเหมือนแบบว่าเอ่อ
จะเข้ารับบริการยังไงต้องติดต่อผ่านทางไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ
เป็นวันที่แปดช่วงประมาณบ่ายโมงกว่าก็
มีพี่ตำรวจสองท่านมาจอดรถหน้าร้าน
แล้วก็มาแจ้งว่าเนี่ยมีคนแจ้งนะว่าที่ร้านนี้
มีแรงงานต่างด้าวทำงานอยู่หนูก็เลยทำหน้าสงสัยใส่พี่เขาไป
บอกว่าที่นี่เหรอคะเขาบอกว่าใช่มีคนแจ้งมา
ปกติไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเลยแต่พอเป็นกระแสขึ้นมา
ปุ๊บมันกลับกลายเป็นว่ามีเรื่องแบบนี้เข้ามาในร้านอย่างนี้ค่ะ
ทีนี้ตำรวจสอนอทองหล่อก็ต้องชี้แจงแล้วล่ะ
ค่ะเพราะถูกตั้งคำถามถึงเยอะเหลือเกินอืม
ล่าสุดวันนี้นะครับพันธมตเอกพันศาอำมาราพิทักษ
ภูมิกับการสอนอทองหล่อนี่ฮะมาที่ร้านทำเล็บของคุณดิวเลย
ค่ะ มาคุยกับผู้จัดการร้านนะครับ เพื่อจะชี้แจงอธิบายเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ภูมิกับการสอนอทองหล่อบอกว่าตำรวจสองนายเนี่ย
มาที่ร้านทำเล็บของคุณดิวจริงจริง วันนั้นเนี่ย
มาสืบสวนตามตัวผู้ต้องหาตามหมายจับของสารแขวงพระนครใต้
ข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกาย ซึ่งหลบหนีมาอยู่แถวทองหล่อนะฮะ
อ๋อเหรอคะ ซึ่งไม่รู้มาก่อนว่าร้านทำเล็บร้านนี้เป็นของคุณดิว
อันนี้ภูมิกับบอกว่าอย่างนี้นะ
ทีนี้พนักงานที่บอกว่าเอ้าก็ไหนตอนมาตรวจค้นบอก
มาเรื่องแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายไงวันแรกบอกจะมาจองคิว
จะมาดูจะมาดูให้เจ้านายใช่ไหมเอออยากให้เจ้านายจะมาทำสวยหน่อย
ภูมิกับการสอนอทองหล่อบอกว่าอันนี้มันเป็น ยุทธวิธีของเจ้าหน้าที่นะฮะ
วันนั้นต้องอ้างก่อนว่ามาตรวจสอบเรื่องแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย
เป็นวิธีการทำงานไม่ให้ ผู้ต้องหารู้ตัว เดี๋ยวจะแหวกย่าให้งูตื่นอ๋อ อ๋อ ค่ะ
โอ้เหรอคะ อ่าเผื่อจะมีผู้ต้องหาตามหมายจับคดีทำร้ายร่างกายเนี่ย
หลบอยู่แถวนี้อืมแต่ก็ยอมรับแหละว่าการมาตรวจค้นในวันนั้นเนี่ย
มาตรวจสอบเนี่ยไม่มีหมายค้นเนื่องจากเป็นร้านที่มีประชาชนผู้ใช้บริการเข้าออกอยู่แล้ว
จึงไม่จำเป็นต้องขอหมายค้นต่อสาร ซึ่งการจะตรวจค้นเนี่ย
ที่จะต้องใช้หมายค้นต้องเป็นเคหสถานหรือว่าบ้านพักอาศัย
แต่ตรงนี้เป็นที่สาธารณะที่มีผู้คนเข้าออกไง
ก็เลยเดินเข้ามาแล้วก็สอบถามเลย
มีเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกกองบัญชาการหนึ่งนะครับที่เป็นเพื่อนกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนเนี่ย
ตามหาบุคคลต้องสงสัยแล้วก็เป็นบุคคลตามหมายจับ นะครับเอ่อ
เคสหนึ่งอยู่นะครับแล้วก็ บอกว่าเฮ้ยเป็นไปได้ไหมที่จะอยู่ย่านนี้
เคยมีข้อมูลว่ามาทำงานในร้านดังกล่าวนะครับ ก็เข้าไปตรวจสอบ
ในการเข้าไปเนี่ยก็ที่ได้รับรายงานมาเนี่ยก็คือเข้าไป นอกเครื่องแบบ
มีบัตรแสดงตนที่ออกโดยสนทองหล่อถูกต้องนะครับ อ่า อืม
ภูมิกับบอกเนี่ยผู้ต้องหาคดีเนี่ยมีหมายสับอ่า
หมายจับของสารคดีทำร้ายร่างกายมีข้อมูลว่าเคยมาทำงานที่ร้านตรงนี้
อ๋อเหรอคะ อื มค่ะ อ่าก็เลยต้องมาตรวจค้นนี่ ที่ท่านบอกเมื่อกี้นะ
เอาเป็นว่าภูมิกับการสอนอทองหล่อบอกว่าตำรวจทั้งสองนายเนี่ย
ที่เข้าไปที่ร้านคุณดิวนะจะอยู่หน้าร้านหรือในร้าน
ทำตามขั้นตอนของกฎหมายแต่หากเห็นว่าประพฤติไม่ชอบ
อ่าแล้วมีคนร้องเรียนมาก็จะตรวจสอบให้ถ้าพบว่าทำผิด
ก็จะต้องถูกดำเนินการตามวินัย แล้วก็ตามกฎหมายอย่างแน่นอน
อืม อันนี้ก็ท่านน่าจะแจ้งเพื่อทราบ
เผื่อเจ้าของร้านผู้จัดการร้านหรือไงจะไปร้องเรียนอะไรกับท่าน
อืมต้องตรวจสอบจริงๆนะคะเพราะว่าหลายคนก็อาจจะตั้งคำถามได้เนอะ
สงสัยได้นะว่าเอ๊ะแหม่มันมาพอเหมาะพอเจาะพอดีเลยเนอะ ครับ
อ่าขณะที่ทางด้านของคุณไผ่ลิกหน่อยก็แล้วกันนะคะ
เป็นอีกหนึ่งอดีตคนคุ้นเคยของคุณดิวอาริสลา
แล้วก็แน่นอนว่าก็ถือว่าเป็นอีกคนนึงที่ออกมาปกป้องคุณดิวด้วย
คือคุณไผลลิกกับคุณดิวริสุราเนี่ยเคยคบหากัน ใช่ค่ะ
แต่พอเลิกลากันไปเนี่ยทั้งคู่ก็ยังรักใคร่กันเป็นแบบเป็นพี่เป็นน้องเลย
พี่ชายน้องสาวเลย ใช่ค่ะก็ยังดูแลยังมีอะไรก็ยังคุยกันอยู่นะคะ
ครับ คุณไผ่ออกมาเปิดเผยว่าเรื่องที่คุณดิวเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายแน่นอน
แต่เรื่องนี้ต้องมีคนไปถามคุณไผ่เยอะทีนี้คุณไผ่ก็จริงไม่ได้พูดอะไรเยอะ
แต่ก็มีบอกออกมาว่าให้ลองดูหน้าของคุณดิวสิ ทุกวันนี้เหมือนหน้าจะยังไม่เท่ากันด้วยซ้ำ
แต่ก็ไม่ได้ไปฟันทงหรือพูดอะไรใดว่าเป็นเพราะฝีมือของใคร
แต่วันที่ดิวเนี่ยออกมาแฉแน่นอนแหละหลายคนก็ไปตั้งคำถาม
บอกว่ามันเป็นเรื่องของผลประโยชน์อะไรซึ่งกันและกันหรือเปล่าดิวหิวเงินไหมหรือไปดิวอะไรไว้แล้วไม่ได้หรือเปล่า
ทีนี้คุณไผ่ลิกก็เลยออกมาบอกแบบนี้นะคะบอกว่านี่ก็เป็นเรื่องที่ทำให้คุณดิวเนี่ย
ต้องออกมาแฉเรื่องพฤติกรรมความรุนแรงเส้นทางการเงินต่างๆเพื่อให้เห็นว่าตัวเธอไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้
แล้วยังมีหลักฐานด้วยนะคะบอกว่าทางฝั่งของคุณเบ้นเดมอนเนี่ย
เป็นคนขอกู้ยืมเงินคุณดิวต่างหากไปหลายล้านบาทด้วยซ้ำ เออนะ
คือคุณไผ่นี่คุณไผ่บอกว่าความจริงเรื่องราวของคุณดิวอะที่เธอเจอต่างนานาเนี่ย
หรือว่าภาพต่างที่เธอมีบาดแผลอะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมดเนี่ย
วันนี้คุณไผ่ไปคุยกับพี่หนุ่มกัญชัยคุณไผ่บอกความจริงคุณไผ่เนี่ยรู้ตั้งนานแล้ว
เพราะคุณดิวเนี่ยฝากพวกภาพแล้วก็หลักฐานต่างที่เธอถ่ายบันทึกเอาไว้เนี่ย

เพราะกลัวว่าวันหนึ่งโทรศัพท์มือถือของเธอเนี่ย

เพราะฉะนั้นคุณไผ่บอกคุณไผ่รู้อยู่แล้วเหตุการณ์ที่ดิวเจอประสบเจออะไรยังไงมาบ้าง

พอมาถึงวันนี้คุณดิวตัดสินใจออกมาโพสต์มาเปิดเผยเรื่องราวต่างนานา
เกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์มาเก้าแปดแปดแปดแล้วมาเจอเรื่องราวแบบเนี้ย แบบตั้งคำ ค่ะ
ถูกตั้งคำถามถูกตรวจสอบหรือถูกคนมาที่ร้านแบบนี้คุณไผ่บอกในฐานะพี่ชาย ก็ต้องออกมาซัพพอร์ตน้องสาว
อย่างประเด็นนึงเนี่ยที่มีการตั้งคำถามมา ทางโลกโซเชียลบอก เอ้า ไปเรียกเงินเขาแล้วไม่ได้หรือเปล่า

เห็นมีหนึ่งในบ่อใบไม้เนี่ยเอาเงินมาให้เป็นสิบล้าน คุณไผ่บอกไม่ใช่ความจริงอะ ค่ะ
เขากู้เงินจากดิวด้วยซ้ำ อันนั้นน่ะรู้สึกจะยอด
เป็นยอดที่เป็นการจ่ายกันและมีสัญญาการกู้อะไรสักอย่างด้วยประมาณแปดล้านบาท
แล้วเอาเงินมาคืน ไม่ใช่ว่าไปเรียกร้องเงินเขาแล้วเขาเอาเงินมาให้ ใช่เอาเงินมาคืน
ใช่ อ่าและเดี๋ยวเรื่องนี้นะคุณผู้ชมต้องต้องตามต่อยาวๆนะ นี่เห็นไหม
เพราะว่ามันก็จะมีไปประจวบเหมาะกับความที่คุณดิวถูกทำร้าย
มันก็เคยมีครั้งหนึ่งที่คุณดิวออกมาบอกว่าตัวเองประสบอุบัติเหตุด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดือนนี้ต้องตามทีนี้มันมีแชทก่อนคุณผู้ชม
ตอนที่มันมีแชทโผล่ออกมาว่ามีคนคนนึงเนี่ยนะคะที่บอกว่าเป็นหุ้นส่วน
คือเหมือนกับว่าแชทพิมพ์แชทมาคุยชื่อมาย
เอาจริงตอนนี้มายเองเขาก็ถูกดำเนินคดีอยู่ด้วยนะคะ
ที่เปิดเผยตอนแรกเมื่อวานที่เราแชทมาเคลียร์ใช่ไหม

แล้วนะคะ คุณดิวบอกดิวก็มีแผลในใจของดิวนะนี่เห็นไหม อืมคุณผู้ชมไปลองฟังเสียงคุณไผ่
ลิกหน่อยดีกว่าค่ะ ตอนนี้ตัวคุณดิวเองอยู่ต่างประเทศอะค่ะ ความปลอดภัยการดูแลอะไรต่างๆนี่ปลอดภัยใช่ไหมคะ
เพราะว่าขนาดเขาอยู่เมืองไทยกลุ่มกลุ่มนี้ยังทำร้าย
แล้วก็ค่อนข้างมีอิทธิพลนะคะ
ณวันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนต้องช่วยกันนะ
ช่วยเป็นหูเป็นตาเราเราก็คงทำได้
ถ้าวันนี้เรื่องนี้ในเมื่อมันจริงขนาดนี้
แล้วทำอะไรไม่ได้ต่อไปคงไม่เหลือใครสักคนที่ออกมาพูดเรื่องนี้แล้วครับ
ประชาชนก็คงหมดความ ก็คงต้องหมดศรัทธาแล้วค่ะครับ
ครับผม ตัวคุณไผ่ออกมาเหมือนมามามาปกป้องคุณดิวอะค่ะ
กังวลว่าจะได้รับผลกระทบอะไรไหมคะ
เพราะว่าเหมือนเคยมีฝั่งนั้นเขาก็เคยมีเรื่องมีราว
ถ้าผมกลัวแล้วคนอื่นจะอยู่ยังไงครับ
ผมคงไม่ต้องผมคงไม่กลัวหรอกครับ
ผมก็เป็นตัวแทนของพี่น้องอยู่แล้วนะครับประชาชน
และเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ผมท่านรัฐมนตรีธรรมนัสเนี่ย ทำกันอยู่แล้ว
เรื่องเชิงลึกอย่างนี้ผมอยากให้ดิวเป็นคนพูดนะครับ
ผมขอร้องเลยเพราะว่าผมไม่รู้ว่าถ้าผมพูดผิดหรือพูดถูกเนี่ย
ตอนนี้ดิวที่ห่วงที่สุดคือลูก นะฮะ
วันนี้สิ่งที่เขาพูดเพราะเขาอาจจะไม่อยู่เมืองไทย
แล้วก็ถึงกล้าพูดขนาดนี้แต่เขาห่วงลูก
ไม่อยากให้ลูกเห็นภาพต่าง อยู่ในโซเชียลเพราะมันลบไม่ได้
ผมขอตรงนี้ไม่ขอพูดถึงเท่าไหร่ดีกว่านะครับ
แล้วก็ใครที่จะมาแฉถ้ามันมีความผิดจริง
ส่งมาที่ผมก็ได้ต่อให้เป็นใครผมก็จะจัดการนะครับ
อย่าไปทำเลยฮะเราเราให้เราว่ากันให้มันจบไปทีเรื่องเรื่องดีกว่า
พลังประชารัฐนะฮะคือคุณไผ่บอกคุณไผ่ก็ไม่ได้ฟันธงนะว่า
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นใน เรื่องราวต่างกับคุณดิว
มันจะเป็นฝีมือของเบนส์เดมอนทั้งหมดหรือไม่อย่างไร
หรืออาจจะไม่ใช่ทั้งหมดหรืออาจจะใช่บ้างไม่ใช่บ้างอะไรยังไง

แต่ว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
คุณดิวอริสราเนี่ยจะถูกตั้งคำถามในวงการบันเทิง
เกี่ยวกับว่าบางทีทำไมไม่มางานเบี้ยวงานหายไป
อยู่ดีดีบาดเจ็บแบบนู้นแบบนี้ อ่า คือเขาบอกว่าเทงาน
ท่านผู้ชมครับเนี่ยพอวันนี้เธอออกมาเปิดเผยเรื่องราวต่างที่เธอเจอมา
เนี่ยเพราะเธอบอกบางวันเนี่ยถ้าไม่อยากให้เธอไปทำงานเนี่ยเธอถูกทำร้าย
เธอถูกเอามาม่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปร้อนลาดอะไรอย่างเงี้ย
ที่เธอพูดในคลิป เนี่ยเพื่อไม่ให้ไปทำงาน
ต้องเบี้ยวงานต้องหายไปเลยอย่างนี้นะฮะจุดเชื่อมโยงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ที่คุณดิวถูกทำร้ายร่างกายไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกันหรือเปล่านะครับ
ตั้งแต่ปีสองห้าหกสองเคยตกเป็นข่าวเทงานก็มีหายตัวปริศนาก็มี
ผู้จัดการต้องโพสต์ตามหาตัวก็มีปลายปีหกสองมีข่าวประสบอุบัติเหตุ
เข้ารักษาตัวในห้องไอซียู ตอนนั้นเย็บไปสามสิบเก้าเข็มนี่นะฮะ
โลกโซเชียลวันนี้เนี่ยแชร์คลิปที่คุณดิว เคยคุยกับคุณหวานเจี๊ยบ
ผู้จัดการส่วนตัวในรถ เหมือนกับเป็นการอัดรายการกัน นะ ค่ะ
ตอนนั้นกำลังตั้งท้องอยู่ด้วยมีประโยคนึงที่คุณดิวกับคุณหวานเจี๊ยบเนี่ย
คุยกันไปคุยกันมาถึงขั้นแบบร้องไห้ออกมาพร้อมกันเลยนะฮะ
อืมอืมอืม เรามองย้อนกลับไปเราเห็นภาพตัวเองวันนี้ป่ะ พอพูดแล้วจะร้องไห้เลยอะ
ก็ใช่อะสิเพราะเพราะแบบพอทบทวนในสิ่งที่ตัวเองผ่านมาเยอะๆมันก็มันก็
เหนื่อยมาเยอะจริงๆอะถึงไม่เคยเอาตรงๆไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองเก่ง
แต่รู้สึกว่าผ่านมาได้เพราะคนรอบข้างที่ดีด้วย แล้วก็ดวงด้วย อะ
เราพูดไม่ได้จริงๆว่าเราเคยอยู่ในขั้นไหนแต่เราหันมาคือเรายังมีพี่หวานอยู่
เรายังมี ทุก่ คนอยู่ เออ มันก็ผ่านมาได้จนมันมีวันนี้เนาะ คุณแม
มันมีวันนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ดิวก็ต้องยอมรับว่าดิวผ่านอะไรมาเยอะจริงๆ
แล้วมันก็สู้ชีวิตจริงคือกว่าจะมีวันนี้ที่สวยงามต่าง
มันเหนื่อยมาก มาเยอะ คือไม่มีใครรู้เลยว่าแบบ ใช่ว่าดิวโดนอะไรมาเยอะมากจริง ข้างเรามัน
ก็เลยโยงว่าไอ้ที่ผ่านมาเยอะเนี่ยจะคือเหตุการณ์ในอดีต ที่เคยคบหาอยู่กับ แฟนเก่าที่เป็น
ครอบครัวตัวบอหรือเปล่า หลายคนบอกว่าเอ๊ะไปเชื่อมโยงว่ามันเป็นเหตุการณ์เรื่องราวที่เธอเอามาแฉหรือเปล่า
เพราะมันก็อยู่ในช่วงเวลาจังหวะพอเหมาะพอเจาะเลย
ท่านผู้ชมครับปีหกสองนี่คุณดิวคบกับเบนส์เดมอนนะครับ
ตอนนั้นเคยประกาศคบหากันนะฮะ
แต่ไปไหนด้วยไปไหนด้วยกันตลอดนะครับ
จนกระทั่ง๒๓มีนาคมหกสองเนี่ยคุณหวานเจี๊ยบ
เคยโพสต์ตามหาบอกหายตัวไปเนี่ย
ครบสิบสองชั่วโมงแล้วติดต่อไม่ได้
ก่อนที่ต่อมาจะบอกว่าเจอแล้วนะฮะ
น้องบอกโทรศัพท์น้องเสียเลยติดต่อใครไม่ได้
สิงหาหกสองมีข่าวคุณดิวประสบอุบัติเหตุ
วิดเสียโฉมต้องเย็บที่ใบหน้าเก้าเข็ม
คนก็เลยเอ๊ะจะใช่เหตุการณ์ที่เธอเปิดเผยภาพในช่วงเวลานี้หรือเปล่า
เข่าอีกยี่สิบห้าเข็มนิ้วห้าเข็มรวมสามสิบเก้าเข็ม
คุณดิวให้สัมภาษณ์ตอนนั้นบอกถูกกรอบรูปบาดหน้า
ปลายปีหกสามมีข่าวคุณดิวเลิกกับเบนส์เดมอน
ท่ามกลางเหตุการณ์ที่เธอต้องไปรักษาตัวในโรงพยาบาล
แต่คุณเบนส์ตอนนั้น ไปท่องเที่ยวนี่นะฮะที่ต่างประเทศนะครับ
คนก็ไปดูที่คุณหวานเจี๊ยบผู้จัดการส่วนตัวเคยให้สัมภาษณ์อีก
เรื่องคุณดิวเข้าโรงพยาบาลแล้วก็พยายามสอนให้รักตัวเอง

ความจริงวันนี้คุณเบนส์บอกจะมามอบตัว

ตอนนี้อยู่ต่างประเทศแต่ยังไม่ได้มานะฮะ